ของการ อวดเมนูอาหาร
มีแต่ของน่ากิน ใช่ค่ะยกอาหารเหนือมาเลย โอ้โหมีมากมายหลายอย่างนะคุณผู้ชม นะ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นของดีของเด็ดเลยของร้านน้ำเงี้ยวทองซ้อ
แล้วคุณดูน้ำเงี้ยวเขาดิ เขามีหลายสูตรนะเห็นอย่างนี้นะ
เหรอใช่ค่ะแล้วก็ยังมีนี่เลย ถูกต้องและ ข้าวซอย
ฮังเลฮังเลฮัง เลยา แกงฮังเล ครับ อ่า ได้อยู่ จะสนุกมากเกินไปแล้ว เราต้องมาคุยกับเจ้าของร้านเขาหน่อยดีกว่า รอ
รับทั้งสองท่านนี้นะคะ คุณเมย์และคุณมิ้มจากน้ำเงี้ยวทองซอ

สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า

ก่อนที่จะมีโอกาสได้ชิมกันคุยก่อนดีกว่า
อยากรู้เรื่องราวของน้ำเงี้ยวทองซ้อ เออเปิดมานาน อืม
แค่ไหนแล้วคะ กี่ปีแล้ว ก็ที่เปิดเป็นหน้าร้านนะคะตอนนี้
เป็นหนึ่งปีนิดนะ

ตอนนั้นคือยังไงทำคนเดียวล้วนเลยป่ะคะ?

ใช่แต่ว่าด้วยความที่เมย์ทำอาหารไม่ค่อยเป็น

ทำอาหารไม่ค่อยเก่งแล้วก็ให้น้อง

ใช่ค่ะเพราะน้องจะทำอาหารเป็น อ๋อ
แล้วพอช่วงที่เริ่มต้นทำมันมีปัญหาอุปสรรคอะไร

ก็เยอะเลยค่ะทั้งขายไม่ได้

ใช่ค่ะแล้วก็แบบหลายอย่างอะ

น้องมิ้มนี่เลยมาช่วยพลิกชีวิตว่างั้นเถอะ

กลิ่นมันหอมมากเลยเนาะคุณแป้งเนาะ ใช่

เราไปแจกก็ยังไม่มีใครรับ

เหมือนกับเราไปขอเหมือนวิ่งเข้าพวกบริษัท
ให้เขาไปเปิดออเดอร์ให้อะไรอย่างนี้ค่ะก็ได้

เอาล่ะออเดอร์แรกนี่เท่าไหร่อะไรยังไงบอกได้ไหมจ๊ะ

แล้วก็ขนมจีนน้ำเงี้ยวเราก็คือ

คือเผ็ดมาก ค่ะ แล้วก็เผ็ดกลางและเผ็ด น้อยก็จะเผ็ด มากอืม

คือสูตรพริกแกงค่อนข้างคล้ายกัน
แต่ว่าจะเปลี่ยนแค่ตรงเรื่องชนิดของพริกค่ะ อ๋อ

นี่ไงน้องแป้งคือว่าเคล็ดลับของเขาเลยเนาะ ใช่ค่ะ

นี่ถ้าไม่บอกเครื่องแกงผมนึกว่ากิมจิอะเนี่ย จริงๆ

อ๋อน้ำเงี้ยวรวมนี่แหละ

ใช่ค่ะว่ามีอย่างอื่นขายด้วยไหม

เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ้าพูดถึง signature
น้องแป้งเนาะ ก็น้องแป้งชิมหน่อยสิ ค่ะ ได้ขอชิมนิดนึง จัดไป จัดไปจัด
มากค่ะมันมีแบบเผ็ดมากเผ็ดกลางเผ็ดน้อยน้องแป้งคะ
เอาเผ็ดแบบไหน เอาเผ็ดแบบไหนดี นี่เลยนี่เลยเออ สาวๆหน้าหวานๆอย่างนี้เอาเผ็ดมากเลยดีไหมคะ
อ่าได้เผ็ด มากก็ได้ จริงเหรอคะ เอายังไงดี หนูกินเผ็ดโอ้ ย แต่เผ็ดมากที่ร้านนี้เผ็ดมากจริงๆนะคะใช่ค่ะต้องบอกเหรอ
อยากจะลองไหมอยากจะลองไหม อยากลองได้ จะได้รู้ว่าเผ็ดแค่ไหน ใช่ไหม
เตรียมน้ำให้หนูด้วย แต่อยากลอง ใช่ พอแล้วใส่ น้อุ้ยเดี๋ยวนะคะ นี่คืออย่างนี้เลยเหรอ?
ซุป น้ำซุปอย่างนี้เลยอันนี้คือตัวที่เผ็ดมากใช่ไหม จริง ใช่ค่ะ แค่นี้น้ำลายแตกแล้วนะ จริง มันกระตุ้นต่อม

จริงนะคะอ๋อแล้วก็อุ่นนิดนึง ค่ะ อย่างนี้นิดนึง
ระหว่างนี้อยากรู้จังเลยอยากรู้ร้านแล้วอะ
ปกติถ้าสมมุติเราต้องไปหาทานที่ไหนคะ
ใช่ตรงข้ามตึกช่องสามเลยค่ะ คือโอ้โหได้

มาก ๆ เลย นะนี่เมนู signature เดี๋ยวให้น้องแป้งได้ทาน แล้วคุณชนะคุณจะทานอะไร ใช่ ใช่
ผมเล็งไว้แล้ว ผมแกงฮังเล ผมชอบอะไรที่มันเป็นสามชั้นเป็นมันๆหน่อย อะไรฮะว่า
คือหมูติดมันยังอร่อยส่วนพี่มีไขมันหน่อยไม่อร่อยได้ยังไง

จะชิมอย่างนั้นเลยเหรอ นี่นะผมจิ้มแล้วนะผมกินเลยนะผมไม่ต้องรอช้าผมขออนุญาตนะ
ชิมเป็นเหมือนกับองค์ประกอบ ฮังเลฮังเลเขาไม่ธรรมดา
ต้องมันๆนี้เลยนะ อ๋อมีอ้าว เป็นสามชั้น
เป็นสามชั้นคุณต้องหมักอะไรยังไงนานแค่ไหนคุณยิน ต้องหมักข้ามหนึ่งคืน
มาก ใช่ต้องหมักเครื่องแกงข้ามหนึ่งคืนก่อนที่เราจะนำมาตุ๋นให้ลูกค้า
ใช่ เป็นไง
เครื่องแกงเขาดีมากเลย เครื่องแกงมันหอม แล้วไอ้ตัวที่แบบว่าเป็นสามชั้นนี่นะ เฮ้ยมันนุ่มฮะ มันนุ่มกัดไปแล้วมันนุ่มเลย ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ดีเลย ค่ะ และอย่างตัวฮังเลเนี่ยราคาเท่าไหร่คะ อืม ฮังเลตอนนี้ราคาอ่า
ถ้าราคาหน้าร้านนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทค่ะ อืม อ่า

แล้วอย่างเมนูอื่นๆล่ะคะราคาเท่าไหร่บ้าง อ่าถ้า
ขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะเริ่มต้นที่ราคาหนึ่งร้อยเก้าบาทค่ะ
ค่ะข้าวซอยน่องไก่อย่างนี้นะคะก็ราคาที่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
อยากให้ดูเนี่ยเดือดปุดๆเดือดปุดๆแล้วเนี่ย ค่ะ
ใจจังเลยที่จานนี้เป็นของเรา
ใหม่เลยนะทำใหม่เลยนะ

โอ้ น้องแป้ง

นี่นี่ โอ้โหนี่นะ
นี่ โอ้โห นี่
ได้เวลาแล้ว ไหวไหมมันร้อนไหมถือได้ไหม

เออมานะคะซึ่งต้องบอกว่าเมนูเนี่ยนะคนเนี่ยสั่งซื้อ
เยอะมากแล้วที่ว่าสั่งซื้อเยอะขายดีเนี่ยแค่ไหนคะคุณเมย์
หมายถึงว่าต่อ วันนะคะ ก็ ก็เป็นร้อยร้อยออเดอร์ ยอดเออยอด สั่งอะ
ร้อยร้อยออเดอร์ เป็นไงรสชาติ มันเผ็ดร้อนมากเลยอะ
ใช่ค่ะ มันเป็น ไหวไหม ต้องกินเบอร์เนี้ย หนูกินเผ็ดไม่เก่ง
แต่ชอบกินเผ็ดอ๋ออย่างเนี้ยคือกินได้อ่ะใช่อร่อย
ว่าน้ำซุปของน้ำเงี้ยวเข้มข้นมากเลยจริงไหมน้องแป้ง

เอาแท้เลยนะ เออ

วันนี้ก็มีมาโชว์ให้คุณผู้ชมได้เห็นว่ามีทั้งน้ำเงี้ยวแล้วมีน้ำซุปสามสามรสชาตินะ
มีข้าวซอยแล้วก็มีฮังเลด้วย
งั้นบอกพี่กัดร้านอีกทีนึงรวมถึงช่องทางติดต่อหน่อยค่ะคุณหมีคุณนิ้มค่ะ
ค่ะร้านน้ำเงี้ยวทองซ้อของเรานะคะตั้งอยู่ที่สวนเพลินมาร์เก็ตพระรามสี่นะคะ

ใช่ค่ะแล้วก็เรียกว่าฝากร้านใช่ไหมคะ

ก็เมย์ก็ขออนุญาตฝากร้านน้ำเงี้ยวทองซ้อนะคะ
ร้านเราเป็นร้านน้ำเงี้ยวน้องใหม่ ที่ทั้งรูปลักษณ์แล้วก็หน้าตาอาหารเราพยายามจะพัฒนานะคะ ค่ะ
ให้มีความน่าสนใจเพื่อที่ว่า จะได้เป็นที่รู้จักน้ำเงี้ยวของเราจะได้เป็นที่รู้จักกว้างมาก ขึ้น อืม อ่า
แล้วก็ อยากให้ทุกคนเปิดใจนะคะ ลองทานน้ำเงี้ยวของที่ร้านเรา ค่ะ

ตอนนี้คุณชนะเปิดปากสักกว้างเลยกินไปแล้วน่องไก่
อยากทำแบบนี้บ้างอยากกินแบบนี้บ้าง

ประกาศนียบัตรเราจะมาการันตีความอร่อยให้กับทางร้าน ร้านน้ำเงี้ยวทองซ้อค่ะ

เราขอมอบประกาศนียบัตรว่าร้านนี้อร่อยสะบัดทุกคำให้กับคุณเมย์คุณมิ้มเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ